โอ้ภาคใต้บ้านเรา
เคยฟังไหมเพลงนี้ โอ้ภาคใต้บ้านเราแม่ มีน้ำภูเขา เคยฟังสิฮะ มีฟ้ามีเขา
ทะเลกว้างใหญ่จะไปไหนปากใต้บ้านเรานะครับ

ก็ที่เขาศกไงที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาสุราธานี
บอกว่าช่วงเวลานี้นะครับเขาจะมีการแคมปิ้ง
ครับ โอ้โหแบมบูโอ้มีการแบบล่องแก่ง
บรรยากาศแบบนี้แหละครับวิถีธรรมชาตินะครับ
ที่ยังหาได้ในประเทศไทยที่ปากใต้บ้านเรานะครับ
นี่แหละครับบรรดานักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการท่องเที่ยววิถีธรรมชาติ
สัมผัสวิถีชุมชนกว่า หนึ่งร้อย คน
ก็ได้เข้าไปท่องเที่ยวที่บางหัวแร็ดอุทยานแห่งชาติเขาศก
ตะบนคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราธานี
ก็ได้ชิมและได้ชมอาหารด้วยกระบอกไม้ไผ่นะครับ
วิธีการยังชีพในป่าแบบดั้งเดิม
ที่ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกมากนักดูครับบรรยากาศนะครับ
มีการหุงต้มแบบวิถีธรรมชาติเลยทีเดียว
โดยเจ้าหน้าที่ได้เตรียมให้นักท่องเที่ยวได้ลอง

เป็นพืชตระกูลค้าใบใหญ่
คนใต้มักใช้ห่อของกินของใช้เช่นเดียวกับใบตอง

ใส่กระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำให้เต็มกระบอก
จากนั้นก็นำไปเผาไฟเหมือนข้าวหลามแล้วครับผม
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบห้า นาทีก็จะได้ข้าวสารสวยที่นุ่มนะครับ
หอมกลิ่นไผ่จากนั้นก็นำไปไปอิ่มอร่อยกับข้าว
ที่ใส่มาในกระบอกไม้ไผ่นะครับ
ผ่าครึ่งทำเป็นภาชนะใส่อาหารให้ได้

โหเป็นบรรยากาศกินกันอย่างอร่อยดูสิครับดูสิครับ
เอามะเขือเอาอะไรต่างเข้าไปอยู่ในวางในร่องของไม้ไผ่

แถมช่วงหนึ่งของอารมณ์ความรู้สึกนะครับ

ก็มีไก่ย่างตัวโตให้ใครหิวพอดี
แล้วก็เพลินแบบนี้แหละครับสนุกสนานจริง

ควันไฟออกมาโรยแบบนี้โอ้โหดูแล้วครับ
เขาเป็นสิ่งที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสาขาสุราษฎร์ธานีนะครับขึ้นชื่อเรือชาเลยครับเพราะว่า กระตุ้นนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวเขาศกช่วงฤดูฝนนะ ครับ อะฮะป่า
ชื้นหน้าฝนแบบนี้ก็น่าไปเหมือนกันนะ ไก่ย่าง ไก่ย่างไก่ย่าง น้ำลายไหลตอนเช้าแล้วครับผม
แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีกิจกรรมล่องแก่งห่วงยางเล่นน้ำเดินป่าเรียนรู้การยังชีพในป่าตามวิถีดั้งเดิม นักท่องเที่ยวที่สนุกสนานนะครับ
แล้วก็ที่ชอบแบบนี้นะครับสนใจสามารถสั่งจองล่วงหน้าได้ที่สำนักงานอุทยานแห่งชาติเขาศกหรือประสานกับไกด์ท้องถิ่นได้
ดูบรรยากาศการ คือการจัดภาชนะนะครับ เป็นไม้ไผ่เป็นทำให้เป็นเกิดอะไร แบมบูคุกกิ้งจริง ๆ ค่ะ ครับ